อนันต์นะคะนักร้องลูกทุ่งหน้ามนต์จากยุ้งข้าวเรคคอร์ด
คุณผู้ชมเปิดเพจขายของขายมันทุกอย่าง
จริงค่ะตั้งแต่ครกยันลิปสติกแถมยังรีวิวโชว์เองไปเลยสิคะ
เออน้องนันนะนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงดังยี่สิบล้านวิว
ชื่นชมในความเป็นเด็กยอดกระตันยูแล้วเรายังต้องยกนิ้วให้
ในเรื่องของความขยันจริงนะคืองานร้องเพลงเขาก็ยังรับนะคุณค่ะ
มีงานจ้างที่ไหนเนี่ยแม่ยกแฟนคลับอุ้ยแห่

มาลงมาลัยท่วมคอกับเขาเหมือนกัน

แต่พอไม่มีงานร้องเพลงปุ๊บอุ๊ย

คือน้องก็หานู่นหานี่มาขายตลอด

แล้วเรียกว่าขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือลบจริงคุณผู้ชม

ก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีภาพสากะเบือ
ใช่คือแรกเนี่ยน้องขายครก ขายครกเลยอะ

นั่งร้องเพลงไปสลับกับรีวิวไปเออ
แม่ยกแฟนคลับเห็นเอฟตามกันใหญ่เลยนะ
ครกน้องนันตำน้ำพริกอร่อยแน่นอน

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าขายสารพัดจริง
มีทั้งพริกกะเหลี่ยงน้ำพริกกะเหลี่ยง

ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเครื่องสำอาง

ต้องมานั่งขายลิปสติกให้สาวคุณผู้ชม

นาดไหนไปดูพ่อค้าเขารีวิวกันหน่อยจ้า
อยากให้ผมทาตัวไหนครับมาเลือกมาเดี๋ยวทาให้ดูครับ

นี่เหรอ นี่เหรอโอ้ย

ยังไม่รู้ยังไม่รู้สึกกะปิเลยเนี่ย โอ้ อืมโอเคไหม อันนี้ลิปแดง

ตั้งอกตั้งใจขายนะคือจริงเนี่ยน้องตั้งใจจะขายของแหละแต่ว่ามันไม่มีนางแบบ
แล้วเพื่อนเรา นะคะ